พาคุณผู้ชมไปดูต่างประเทศกันบ้างครับ

เริ่มเป็นที่จับตาของนักลงทุนต่างชาติมากขึ้น

เป็นตลาดหุ้นม้ามืดในภูมิภาคอาเซียนที่น่าจับตามองในขณะนี้
เพราะในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมาสามารถสร้างผลตอบแทนสูงถึงร้อยละสิบหก
หรือประมาณ สิบสาม ล้านล้านบาทใกล้เคียงกับตลาดหุ้นไทย
และแม้จะมีจำนวนบริษัทจดทะเบียน ห้าร้อยยี่สิบสี่ บริษัท ซึ่งน้อยกว่าประเทศไทยที่มีบริษัทจดทะเบียน หกร้อยสามสิบเก้า บริษัท
แต่ก็ยังมีโอกาสเติบโตได้อีก จากการขยายตัวของเศรษฐกิจในประเทศอินโดนีเซีย ที่จะดึงดูดนักลงทุน
ซึ่งปัจจุบันตลาดหุ้นอินโดนีเซียมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ สี่ ของอาเซียน รองจากไทยที่อยู่ในอันดับ สาม
โดยบริษัทขนาดใหญ่ของไทยประมาณ สามถึงสี่ บริษัท
ติด ยี่สิบ อันดับที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดในตลาดหุ้นอินโดนีเซีย
ที่กำลังเติบโตอย่างก้าวกระโดดเป็นตัวสะท้อนได้ดีว่า
ตลาดหุ้นอินโดนีเซียกำลังเนื้อหอมและเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุน
เนื่องจากว่าเศรษฐกิจของอินโดนีเซียกำลังขยายตัวจากการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ
ทำให้อินโดนีเซียกลายเป็นคู่แข่งสำคัญที่ไทยต้องจับตามองค่ะ
จุดเด่นที่ทำให้ตลาดหุ้นอินโดนีเซียน่าสนใจก็คือการเมืองที่มีเสถียรภาพค่ะ
การบริโภคที่เติบโตอย่างต่อเนื่องจากจำนวนประชากรที่มีสูงถึง สองร้อยยี่สิบห้า ล้านคน
การลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน และลดหย่อนภาษีนิติบุคคลเหลือร้อยละยี่สิบ
ให้กับบริษัทจดทะเบียนที่สามารถกระจายหุ้นให้กับรายย่อยได้ถึงร้อยละสี่สิบ And again, uh, since our uh, G D P now is the sixteenth, uh, the biggest in the world, and based on McKinsey uh, analysis that by two thousand thirty, Indonesia predict to become the seventh largest in
ต่างชาติรวมถึงไทยที่เข้ามาขยายธุรกิจที่นี่
เพราะมองเห็นโอกาสในอินโดนีเซียค่ะ
เพื่อตอบสนองการใช้ไฟฟ้าที่มีมากตามจำนวนประชากร
ถึงแม้โอกาสการลงทุนในอินโดนีเซียจะมีมาก
ควรจะมองหา partnership ร่วมลงทุน เพื่อร่วมกันศึกษาข้อมูลและกฎระเบียบให้ดีก่อน
รวมถึงอัตราค่าแรงเพราะค่าแรงที่นี่ปรับขึ้นทุกปี
ซึ่งเป็นต้นทุนที่สูงของภาคธุรกิจ
เรื่องหลักๆที่น่าจะน่าจะตอบน่าจะเป็นตอบในเรื่องที่ว่ามันเป็น
ไม่ว่าจะไปลงทุนที่ไหนก็ตามเนี่ยเขาต้องทำให้เป็นทำตัวให้เป็นบริษัทท้องถิ่น
ทำตัวให้เป็นท้องถิ่นเข้าใจทั้งวิธีการทำงานแล้วก็ culture ของเขา
แล้วก็ปรับตัวให้เข้ากับกฎกติกามารยาทที่เขามีอยู่
การลงทุนในตลาดหุ้นในกลุ่มประเทศอาเซียนเป็นอีกทางหนึ่งที่จะสร้างผลตอบแทนที่ดี
แต่นักลงทุนควรศึกษาข้อมูลโครงสร้างเศรษฐกิจแต่ละประเทศ
เพื่อประโยชน์ทางธุรกิจและการลงทุนอย่างคุ้มค่า
ศิริพักกมลไตรตึงตรีคูณข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน